คือมีผู้หญิงคนนึงไลฟ์เฟซบุ๊ก
เพื่อไปด่าผู้ชายคนนึงที่ยืนถือเก้าอี้อยู่ในตลาด
ผู้ชายคนนี้เลยหันมาเอาเก้าอี้ฟาดที่ผู้หญิงไปเลย

ซึ่งจริงแล้วคู่นี้เขาเคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
ไปดูคลิปเรื่องล่าสุดกันก่อนเลยนะคะ มาเลยมึงต่อยให้กูตายไปเลย อ่า เนี่ยกูรออยู่เนี่ย ขอให้ตายไปเลย ขอให้ตายไปเลยแล้วมึงมาทำไมมึงมาเมื่อคืนมึงมา
นี่ค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติหมดเลยนะคะ
ตัวผู้หญิงคุณยาย่านามสมมุติ
แหมนักข่าวก็ตั้งนามสมมุตินะคะ นามสมมุตินางสาวยาย่านามสมมุติ อันนี้นามสมมุติ

ส่วนผู้ชายในอ้วนนามสมมุติอายุสี่สิบแปดมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง

แล้วก็ไปต่อว่าในอ้วนในอ้วนถือเก้าอี้อยู่พอดีเลยฟาดเขาให้

เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดแยกบางพลูที่บางบัวทองนนทบุรี สี่ ตุลาคม
คุณผู้ชมคะมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ตุลาคมเหมือนกันประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
ในอ้วนนี่ถือเก้าอี้มาแต่ไกล

อ่า โอ้โห นี่ ก่อนจะไปฟาดจังหวะฟาด กล้องวงจรปิดมันไม่เห็น
อีกคลิปนึงค่ะชาวบ้านไปมุงดู
ตอนเกิดเหตุชุลมุนก็จะเห็นในอ้วนถือเก้าอี้นั่นแหละ
นี่ค่ะ เหมือนย้อนกลับหลังจากฟาดผู้หญิงเข้าไปแล้ว
คือรอปภก็มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วไปคุยกับฝั่งในอ้วนแล้วก็เดินกลับไป
ตัวฝ่ายหญิงไปแจ้งความนะคะที่สพบางบัวทอง
จะให้ดำเนินคดีกับในอ้วนแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

เหตุการณ์ที่ตลาดมันไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้คือสามตุลาคมตอนกลางคืน
อ้วนบุกมาทำร้ายคือมาชิดถึงประตูรถเธอ
คือรถเธอจอดอยู่ในตลาดแล้วในอ้วนกระชากผมเธอ
ดึงเธอออกมาจากรถ จับหัวเธอกระแทกผนังปูน
เตะเธอต่อยเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บ
ตุลาคมวันถัดมาในอ้วนบุกมาก่อเหตุอีก
เอาเก้าอี้มาฟาดกลางตลาดอีกเนี่ยสองวันติดติด
ต่อหน้าต่อตาคนเยอะแยะไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ด่าว่าเสียหายหายทั้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง
เธอก็อับอายที่ในอ้วนเอาเธอไปนินทา

อ้วนก็เลยไม่พอใจเธอก็เลยมาทำร้ายเธอเนี่ย
กลับไปกลับมากันอยู่แบบนี้ค่ะ ผู้ชายเขาไปเผาไปนินทาหนูกับลูกค้า ทุกคนเลย ว่าหนูเป็นก อืมครับ ครับ อืม ว่าหนูเป็นกอ่า ติด ระวังคบเดี๋ยวติด แล้วก็ว่าหนูว่าไปทำแท้งหลายครั้งแล้ว ครับ อืม ล่า
วันนี้เราให้น้องเนเนติชาวนักข่าวของเราไปดูให้หน่อยซิที่ตลาด
ที่เป็นจุดเกิดเหตุไปคุยกับคนในตลาดคนในตลาดเล่าให้ฟังว่าอ๋อนางสาวยายากับใน
รับประพาวบอกว่าเขาทะเลาะกันตั้งแต่วันที่๓ตุลาคม

ตุลาคมนัดเคลียร์

รอปภก็ไปช่วยไปจับแยก
ทีนี้น้องเนนักข่าวไปสำรวจต่อถึงห้องพักเลยค่ะ
ห้องพักของนายอ้วน ขอคุยกับนิติบุคคลของที่พัก ก็ให้ข้อมูลมาว่าในอ้วนกำชับนิติบุคคลเลย วันเนี้ยถ้านักข่าวมาถ้านัก ข่าวมาถามอะไรบอกนะ ว่ายังไงฮะ อ่า

ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลใดทั้งสิ้น แม่
ประโยคแบบเราใช้บ่อยในเนื้อข่าวเนอะ

เมกะจะไปซื้อต้มแซ่บซะหน่อย

แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราถูกต่อว่าติฉินนินทา
เราก็ไปไปหาทางร้องเรียนเรื่องหมินประมาทฟ้องร้อง
หรือถ้าไปถูกไลฟ์ด่าแล้วก็มันก็มีพรบคอมอะไรพวกนี้

แล้วโอ้โหยิ่งเอาเก้าองเก้าอี้ไปเนี่ยพี่อ้วนเอาเก้าอี้ไปไล่ฟาดเขา
แล้วจะขายต้มแซ่บกันต่อไหมคะร้านข้างกัน